กลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพค่ะดิฉันสิริกัญญาตันสกุล
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ดิฉันต้องขอย้ำเตือนผ่านท่านประธานนะคะ
ไปยังทุกท่านที่อยู่ในที่นี้
ว่าการแถลงนโยบายนั้นมีความสำคัญมากในระบอบประชาธิปไตย
เพราะจะเป็นกลไกในการสร้างความรับผิดรับชอบ
เป็นคำมั่นสัญญาที่วันนี้ทางฝ่ายบริหารได้มาแถลงต่อหน้า
ผู้แทนราษฎรและจะเป็นคัมภีร์ที่เราจะต้องติดตามตรวจสอบไปตลอดสี่ปี
ไม่ว่าที่มาอำนาจของพวกท่านจะเป็นอย่างไร
ประชาชนจะให้ความยอมรับพวกท่านมากแค่ไหน
ดิฉันคงพูดแทนประชาชนไม่ได้
แต่การแถลงนโยบายที่ดี
ถึงจะเป็นสิ่งที่จะช่วยกู้คืนความเชื่อมั่น
ความศรัทธาของประชาชนต่อรัฐบาลใหม่นี้ให้กลับคืนมาได้
จะเป็นโอกาสสำคัญที่ท่านจะได้ให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นกับประชาชนว่า
ปีข้างหน้าท่านจะนำพาความก้าวหน้าอะไรมาให้กับประชาชนบ้าง
และด้วยวิธีการใด
คำสัญญาที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นค่ะ
ถึงจะเป็นเครื่องบ่งชี้ความรับผิดรับชอบที่มีต่อประชาชน
และประชาชนจะสามารถติดตามทวงถามท่านได้
ตรวจสอบได้ว่าท่านได้ทำตามสัญญาแล้วหรือยัง
ดังนั้นมีความสำคัญมากในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
เนื้อหาเป็นยังไงเราค่อยมาถกกันทีหลังได้
ที่จะช่วยบอกเป้าหมายว่ารัฐบาลในสี่ปีนี้เป้าหมายคืออะไร
รัฐบาลจะเดินทางไปด้วยเส้นทางไหนด้วยวิธีการใด
เหมือนหรือต่างกับที่เคยสัญญากับผู้ร่วมทางตอนหาเสียงไว้หรือไม่
และจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่
แต่วันนี้นั่งฟังท่านจนจบซึ่งก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากในเอกสารคำแถลงนโยบายที่ออกมาก่อนหน้า
เพราะมันมีแต่ความว่างเปล่าเบาหวิวแทบไม่ได้บอกอะไรกับเราเลย
มีแต่คำอธิษฐานลอยๆมีแต่คำกว้างๆแบบพูดอีกก็ถูกอีก
ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึงไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข
มีแต่คำขยายแบบอย่างเหมาะสมอย่างมีนัยสำคัญอย่างเป็นธรรม
เรามาตรวจคำสัญญากันนะคะเมื่อสี่ปีก่อนค่ะ
ดิฉันได้เปรียบเทียบการแถลงนโยบายนะคะตามมาตรฐานสากลในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
ซึ่งผู้นำโลกในสากลเขามีความรับผิดชอบต่อประชาชนยังไงบ้าง

ตอนนั้นยกตัวอย่างของบารักโอบามาที่ได้พูดถึง
มีการตั้งเป้าหมายชัดเจนมีกรอบเวลาชัดเจน
โดยใช้ระยะเวลาในการแถลงเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น
ตอนนั้นที่ฉันแถลง ดิฉันอภิปรายในการแถลงนโยบายของคุณประยุทธ์นะคะ
แต่ตอนนั้นดูเหมือนกับว่ามาตรฐานอาจจะสูงไปสักหน่อยค่ะท่านประธาน
เพราะมันเป็นมาตรฐานสากล
วันนี้ดิฉันเลยจะขอเปรียบเทียบการแถลงนโยบายในสามรัฐบาลล่าสุด
ที่ถือว่าได้ผ่านการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งก่อนเข้ารับตำแหน่งค่ะ
คำสัญญาที่จะระบุไว้ในการแถลงนโยบายนะคะ
จำเป็นที่ต้องมีความชัดเจนทั้งในเรื่องของเป้าหมายวิธีการ
มีเป้าตัวชี้วัดที่เหมาะสมและมีการกำหนดกรอบเวลานะคะ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
แล้วก็ให้ประชาชนสามารถติดตามตรวจสอบผลงานได้ว่าเป็นไปตามสัญญาหรือไม่
และที่สำคัญที่สุดต้องบรรจุนโยบายที่ท่านได้หาเสียงไว้
เพราะนั่นคือคำมั่นสัญญาที่มีไว้กับประชาชนในช่วงเลือกตั้ง
นโยบายที่โฆษณาไว้เป็นสัญญาที่ไว้ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน
เอาไว้แลกกับคะแนนเสียง
ถ้าพรรคการเมืองไหนที่คิดจะกลับคำตระบัดสัตย์ไม่ยอมบรรจุนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ในการแถลงนโยบาย
หรือไม่ดำเนินนโยบายที่ได้หาเสียงไว้
เมื่อได้เป็นรัฐบาลโดยปราศจากคำอธิบายที่รับฟังได้
แบบนี้ก็คงถือว่าพรรคการเมืองนั้นทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนค่ะ

ตัดเกรดแล้วนะคะคำแถลงของนายกเศรษฐาดิฉันคิดว่าให้อยู่ในเกรดเดียวกับคุณประยุทธ์นะคะ
แล้วดิฉันคิดว่าคุณประยุทธ์อาจจะแถลงได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะอย่างน้อยๆก็ยาวกว่านะคะ
ที่น่าผิดหวังไปกว่านั้นนะคะพรรคเพื่อไทยค่ะที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะคะมาตรฐานตกค่ะ
ไม่ได้รักษามาตรฐานที่เคยทำได้ดีมากในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ที่คำแถลงนโยบายมีเป้าหมายชัดลงรายละเอียดมีนโยบายที่ใช้หาเสียงอยู่บรรจุอยู่เกือบทั้งหมดนะคะ
มีการกำหนดกรอบเวลาบอกเลยนโยบายเร่งด่วนคือเสร็จหนึ่งปีที่เหลือคือเสร็จภายในสี่ปี
ตอนนั้นยังไม่ต้องบอกแหล่งที่มาของงบประมาณเพราะว่า ไม่ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
แต่ว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดให้รัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยกำหนดการให้บอกแหล่งที่มาของงบประมาณที่จะใช้ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ
สิ่งแรกที่ควรจะมีในการแถลงนะคะ นอกจากการกล่าวทักทายที่ประชุม ซึ่งดิฉันก็ ให้คะแนนเฟ้อไปนะคะ
ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะจริงๆแล้วจำเป็นที่จะต้องมีตัวชี้วัดที่มันวัดผลได้ด้วย
มีกรอบเวลาชัดเจนไม่ใช่บอกว่าอยากให้ประเทศเป็นอย่างนั้นอยากให้ประเทศเป็นอย่างนี้
แต่ไม่มีตัวชีวะอะไรที่ประชาชนจะสามารถเอามาใช้ประเมินได้ว่า
สรุปแล้วประเทศเราบรรลุเป้าหมายนั้นหรือยัง
เรามาดูเป้าหมายในคำแถลงนโยบายของทั้งสามรัฐบาลกันค่ะ
ของคุณยิ่งรักก่อนนะคะดิฉันคิดว่าให้คะแนนเต็มนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน
เธอพูดถึงโครงสร้างเศรษฐกิจที่สมดุลเศรษฐกิจภายในประเทศต้องเข้มแข็งมากขึ้น
มีสังคมที่ปรองดองสมานฉันท์ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของในช่วงปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็ตรงกับบริบทในเวลานั้น
คะแนนรองลงมาค่ะประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในศตวรรษที่
เป็นคำพูดเป้าหมายของคุณประยุทธ์นะคะซึ่งก็ดีนะคะก็มีเป้าหมาย มีกรอบเวลาด้วยค่ะ
แต่เป็นกรอบเวลาในอีกแปดสิบปีข้างหน้านะคะ
ในส่วนของคุณเศรษฐาค่ะดิฉันพยายามหานะคะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมอย่างยิ่งนะคะ
เพื่อที่จะบอกว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนกันแน่ที่คือเป้าหมายของการแถลงนโยบายในครั้งนี้
ก็ไปเจอค่ะตอนเกือบๆจะจบแล้วบอกว่าจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทุกคน
และส่งต่ออนาคตให้กับลูกหลานของพวกเรานะคะ
อ่านแล้วว่างเปล่าค่ะท่านประธานเขียนแบบนี้ก็คือสิ่งที่ฉันเรียกว่าเขียนแบบพูดอีกก็ถูกอีก
เหมือนพูดว่าน้ำเป็นของเหลวนะคะไม่มีรัฐบาลไหนในโลกนะคะ
ตั้งเป้าให้ประชาชนมีความเป็นอยู่แย่ลงหรอกค่ะ
สำหรับดิฉันมันเท่ากับว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มีเป้าหมายนะคะ
ไปต่อกันค่ะคำแถลงนโยบายนะคะต้องมีอะไรอีก
ต้องมีการอธิบายรายละเอียดของแต่ละนโยบายที่ชัดเจน
เพื่อให้ประชาชนเห็นได้ว่ารัฐบาลกำลังจะทำอะไร
โดยวิธีการไหนประชาชนจะได้รับผลดีอย่างไร
นำนโยบายที่รัฐบาลได้วางเอาไว้ไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริง
ไม่ใช่เขียนคำแถลงนโยบายเหมือนเป็นแค่คำอธิษฐาน
ที่สำคัญที่สุดค่ะคำมั่นที่ให้ให้ไว้กับประชาชนช่วงเลือกตั้ง
เป็นสัญญาศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าการเลือกตั้งคือตลาดนโยบาย
ซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยประชันกันว่านโยบายใครดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนเลือก
เมื่อเลือกแล้วก็ควรต้องทำตามสัญญาที่โฆษณาไว้
มิเช่นนั้นการเลือกตั้งก็คงไร้ความหมายเราก็ไม่ต้องขายนโยบายกันแล้วค่ะ
เพราะสุดท้ายสิ่งที่ประชาชนเลือกก็กลับไม่ใช่ที่ประชาชนได้รับแบบนี้
มันก็เรียกว่าไม่ตรงปกค่ะ สุดท้ายคือต้องกำหนดกรอบระยะเวลาให้ชัดเจนว่าทำตอนไหน
เร่งด่วนคือทำภายในปีไหนจะตั้งเป้าให้บรรลุภายในระยะเวลาที่ไหน
เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะมาดูของคุณยิ่งลักษณ์กันค่ะ
ของคุณยิ่งลักษณ์ก็ถือว่าได้คะแนนสูงมากนะคะเพราะว่ามีรายละเอียดชัดเจนค่ะ
มีเป้าหมายมีกรอบเวลาชัดเจนแล้วก็ตรงกับนโยบายที่ได้สัญญาไว้ก่อนเลือกตั้ง
กรอบเวลาก็ชัดมากที่เอามาให้ดูเกือบทั้งหมดนะคะเป็น นโยบายเร่งด่วน
ซึ่งเธอพูดชัดเจนว่านี่คือนโยบายที่จะเสร็จภายในหนึ่งปีและที่ฉันคิดว่าเธอก็ทำได้เกือบทั้งหมดนะคะ
และปริมณฑลให้สามารถเริ่มก่อสร้างได้ใน สี่ ปี และเก็บค่าบริการ ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ คุ้นๆไหมคะ
แต่พอมาดูในเล่มนี้นะคะ มาดูในเล่มนี้ก็งงมากว่าตกลงมาจากพรรคเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนเขียนนโยบายคนเก่าลาออกไปแล้วเหรอคะ
เพราะในเล่มนี้นะคะไม่มีทั้งรายละเอียด

ก็คือเหมือนกับของคุณประยุทธ์เลยค่ะ
ไม่มีการกำหนดกรอบเวลาแม้แต่ว่ากรอบระยะสั้นที่ท่านพูดถึง

อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชน
ก็ไม่ได้บอกว่าจะเสร็จใน เก้าสิบ วัน หนึ่ง ปี หรือว่า สอง ปี
ปากท้องของพี่น้องประชาชนรอไม่ได้นะคะ
ที่หนักที่สุดก็คือนโยบายที่ได้หาเสียงไว้นี่แหละค่ะ
หาแทบไม่เจอนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังคิดว่า
หาของพรรคเพื่อไทยพอเจอบ้างก็ยังให้คะแนนมากกว่าของคุณประยุทธ์

ดิฉันเลยยังให้คะแนนพรรคเพื่อไทยอยู่บ้างนะคะ
ลองมาเปรียบเทียบกับนโยบายที่ใช้หาเสียงกันค่ะ
ตอนหาเสียงนะคะพูดว่าพักหนี้เกษตรกรสามปีรายได้ดีสามเท่า
พอมาอยู่ในเล่มนี้บอกพักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ตอนหาเสียงบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
มาวันนี้ในเล่มนี้บอกค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมและเงินเดือนที่เป็นธรรมนะคะ
ทุกครัวเรือนมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาท
ในนี้บอกทุกครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทก็ขึ้นแล้วนะคะ
เร่งรัดออกโฉนดที่ทำกินห้าสิบล้านไร่ในนี้บอกว่าเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน
จากปฏิรูประบบราชการด้วยรัฐบาลดิจิทัล ในนี้เหลือแค่ปรับปรุงการทำงานของภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิทัล
กระตุ้นเศรษฐกิจเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกระเป๋าตังค์ดิจิทัลอันนี้มีแต่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ
ครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์มีงานทำสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งรายได้ สองแสน บาทต่อปี
วันนี้เหลือแค่หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สร้างงาน สร้างรายได้ไม่บอกจำนวนตำแหน่งและไม่บอกรายได้นะคะ
ปราบยาเสพติดเห็นผลในหนึ่งปีค่ะวันนี้เหลือแค่ปราบยาเสพติดโดยเด็ดขาด
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายหายไปเลยค่ะ ไม่มีนะคะ ลดราคาน้ำมันไฟฟ้าแก๊สหุงต้มทันที
เหลือแค่บริหารจัดการค่าไฟแก๊สและน้ำมันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในทันทีนะคะ
อันนี้ก็ถือโอกาสว่าทวงเบาๆก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนสสของพรรคก้าวไกลคงจะตามกันมาทวงกันแบบเจาะลึกลงรายละเอียดนะคะ
ท่านพี่น้องท่านประธานคะท่านประธานก็คงทราบว่าท่านนายกของเราคนปัจจุบันมาจากภาคเอกชนค่ะ
เราก็คาดหวังว่าท่านจะได้นำเอาแนวทางการบริหารแบบบริษัทเอกชนมาปรับใช้กับการบริหารราชการแผ่นดินในบางเรื่อง
แต่ยังเห็นยังไม่เห็นว่าท่านจะเริ่มใช้ในการแถลงนโยบายนะคะ
หรือว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเป็นท่านท่านจะฟังต่อหรือว่าท่านจะลุกเดินหนีนะคะ
เรามาดู ตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะดิฉันคาดหวังว่าจะได้ยินการแถลงนโยบายแบบนี้นะคะ
มีเป้าหมายชัดเจนมีตัวเลขชี้วัดชัดเจนมีกรอบเวลาชัดเจนค่ะ
ว่าภายในสามปีจะเพิ่มยอดขายให้ได้ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
ในปีแรก ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องที่เป็นเรื่องของกำไร
ยังมีการวางเป้าหมายที่น่าสนใจเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด

ฉันอยากฟังแบบนี้อยากเห็นแบบนี้นะคะ
ก็น่าเสียดายมากที่ยังไม่ได้เอามาใช้นะคะในการแถลงนโยบายนะคะ
นอกจากจะเป็นคำแถลงที่ขาดทั้งเป้าหมายขาดทั้งรายละเอียดหลีกเลี่ยงการใส่นโยบายที่หาเสียง
ยังเป็นคำแถลงที่ปราศจากความทะเยอทะยาน

ขาดความทะเยอทะยานที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างใดๆให้เกิดขึ้นกับประเทศนี้
เสมือนหนึ่งว่าหลับตาข้างหนึ่ง
แล้วก้าวข้ามความขัดแย้งเสมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ความขัดแย้งทางการเมืองก็ไม่ค่อยพูดถึง
หรือความขัดแย้งจากปัญหาในสามจังหวัดชายแดนใต้ ก็แทบไม่ได้พูดถึง
ไม่มีการพูดถึงความลดความเหลื่อมล้ำนะคะเสมือนว่าปัญหานี้มันหมดไปจากประเทศนี้แล้วนะ
ไม่ได้กล้าแตะเรื่องยากที่จะต้องแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
ฉันคิดว่าตอนท่านหาเสียงเนี่ย ท่านกล้าหาญกว่านี้มากค่ะ
ท่านประธานค่ะในมุมมองของดิฉันการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนั้น
จะออกมาคล้ายๆกับตอนพลเอกประยุทธ์แถลงนโยบายนะคะ
ที่ฉันลองวิเคราะห์ดูว่าที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไร
ก็น่าจะเป็นด้วยสองเหตุผลด้วยกัน
หนึ่งก็คือรัฐบาลกลัว กลัวการผูกมัด
กลัวว่าจะทำไม่ได้อย่างที่สัญญา
เลยไม่กล้าผูกมัดอะไรกับประชาชนเลย
แต่ถ้ามองว่าบางนโยบายจะไม่สามารถทำได้

ก็ไม่ควรไปหลอกประชาชนในช่วงเลือกตั้งนะคะ
แล้วก็ไม่ควรประกาศหาเสียงกับประชาชนไว้แต่แรก
เหตุผลที่สองค่ะที่ทำไม่ได้นะคะก็คือ
เป็นเป็นรัฐบาลผสมข้ามขั้ว
ที่นโยบายก็เป็นคนละขั้วเช่นเดียวกัน
เลยสุดท้ายเลยหาข้อตกลงสิ้นสุดไม่ได้เลยสักอย่าง
ก็เลยต้องเขียนให้มันลอยให้มันกว้างเอาไว้
เพื่อให้มันใครมาดูก็ถือว่าถูกต้อง
ตามนโยบายของแต่ละพรรค
แถมที่มาของอำนาจนะคะยังต้องเกรงใจ
ทั้งกลุ่มอำนาจเก่าทั้งกลุ่มทุนต่าง
ก็เลยไม่กล้าทำเรื่องยากที่ต้องปะทะกับใครเลยนะคะ
พอมาลงในเนื้อหาค่ะเมื่อกี้มันเป็นวิธีการนะคะ
มาดูในเนื้อหาค่ะท่านประธานในคำแถลงนโยบายนะคะ
ถ้อยคำแถลงเนี่ยจะยึดตามกรอบใช่ไหมคะว่าจะมีกรอบระยะสั้น
แล้วก็กรอบระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะ
แก้ปัญหาหนี้สิน ลดค่าใช้จ่ายพลังงาน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว
แก้ปัญหาความเห็นต่างของรัฐธรรมนูญฟื้นฟูหลักนิติธรรมนะคะ
ก็อยากสอบถามนะคะเบื้องต้นไว้ก่อนว่า
ยังไม่ด่วนพอใช่ไหมคะ
เรื่องปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
ความขัดแย้งในชายแดนใต้ที่เคยเป็นปัญหา
เคยเป็นนโยบายเร่งด่วนของทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมา
ไม่เร่งด่วนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
มาดูกันต่อที่กรอบระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ
เราพบความผิดปกติอะไรบางอย่างนะคะ
เพราะว่าตามหน้าสี่ค่ะบอกว่าจะทำทั้งหมด สี่ ห้าเรื่อง

สร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสลดความเหลื่อมล้ำ

แต่ว่าพอไปไล่ดูนโยบายที่บรรจุไว้ค่ะ

หายไปสองเรื่องคือลดรายจ่ายแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำ
ลดรายจ่ายยังพอทำความเข้าใจได้ว่าน่าจะไปอยู่ในกรอบระยะสั้นแล้ว
ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายพลังงาน
แต่ว่าลดความเหลื่อมล้ำถูกลดทอน
เหลือแค่แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา
ซึ่งไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรนะคะ
แสดงว่าความเหลื่อมล้ำนี่มันได้หมดไปจากประเทศนี้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นจะต้องมีนโยบายใด
เพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ

เคยแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งดิฉันยังคงประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะว่า
ท่านเห็นว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
สนับสนุนแนวคิดที่จะจัดเก็บภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกอีกด้วย
คำถามก็คือว่าท่านยังคงคิดแบบเดิมไหมคะ
หรือว่าได้เปลี่ยนความคิดไปแล้ว
ไม่ใช่แค่คุณเศรษฐาที่เปลี่ยนนะคะ
ในคำแถลงของคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำกระจายรายได้มาก
อยู่ในนโยบายเศรษฐกิจมหภาค
ข้อที่หนึ่งเลยค่ะบอกว่าจะดำเนินการให้มีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมให้แก่คนส่วนใหญ่ของประเทศ
และให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตในอัตราสูงอย่างมีเสถียรภาพ
คุณยิ่งรักจะยืนยันว่าสองเรื่องนี้ไปด้วยกันได้นะคะ
ไม่ต้องรอให้เค้กโตก่อนแล้วค่อยแบ่งนะคะเราสามารถที่จะโตไปแบ่งไปด้วยกันได้
คำถามก็คือว่าอุดมการณ์แล้วก็จุดยืนของพรรคเพื่อไทย ยังคงเดิมหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วกันแน่
หรือท่านเห็นว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไปนะคะบริบทได้เปลี่ยนไปแล้ว
ก็ขอให้ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
เรื่องต่อมาค่ะคือเรื่องแหล่งรายได้แล้วก็ที่มาของงบประมาณนะคะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะรัฐมนุนได้กำหนดให้ต้องระบุไว้นะคะ
เพราะถึงไม่ระบุก็ไม่เป็นไรนะคะตอนสมัยคุณประยุทธ์แถลงก็ไม่ได้ระบุ
แหล่งที่มาของเงินก็ไม่เห็นจะโดนอะไรนะคะ
แหล่งที่มาสำคัญที่สุดในเวลานี้นะคะเพราะว่าจะเป็นตัวที่บ่งชี้ค่ะ
ว่าท่านจะทำเงินในกระเป๋าของประชาชนหล่นหายหรือไม่
ที่จะต้องมีเงินสดมากองไว้เต็มจำนวน
เพื่อการันตีว่า หนึ่ง บาทในโลกจริง จะเท่ากับ หนึ่ง บาทดิจิทัลนะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแหล่งที่มาของเงินนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่
มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของร้านค้าค่ะ
ที่จะรับขึ้นเป็นเงินสดเองก็ดีหรือว่า
หรือว่ากังวลว่าเดี๋ยวรัฐจะไม่ได้มีเงินมาให้แลกในเวลาที่เขาต้องการ
และเมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นแบบนั้น
บาทดิจิทัลจะไม่เท่ากับหนึ่งบาทในโลกจริงทันที
ยกตัวอย่างเช่นค่ะหากเราไปใช้เงินสดซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะหนึ่งชามราคาห้าสิบบาท
ถ้าแม่ค้ารู้สึกว่ามันแย่แลกยากแลกเย็นเหลือเกินกว่าจะได้เงินสดกลับคืนมาเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามก็อาจจะมีราคามากกว่าห้าสิบเหรียญดิจิทัล

ประชาชนเนี่ยจะเสียโอกาสเสียผลประโยชน์ทันที
เพราะว่าเงินงบประมาณเนี่ยจ่ายไปแล้ว ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
แต่ประชาชนได้ประโยชน์ไม่ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
เรียกได้ว่าเกิดเป็นเงินเฟ้อในโลกดิจิทัลนะคะ
เรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นค่ะตอนสมัยที่ทำโครงการคนละครึ่งนะคะ
หลายคนอาจจะเจอแม่ค้านะคะขอชาร์จค่าเน็ต
ขอชาร์จค่าเน็ตถ้าเกิดจะจ่ายผ่านเป่าตัง
ถ้าจ่ายเงินสดไม่มีค่าเน็ตนะคะ
ก็คือมันก็เป็นเรื่องของการที่เกิดความยุ่งยากเกิดขึ้น
แล้วก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นราคาสินค้า
ถ้ามีวิธีการจ่ายที่ไม่ใช่เงินสดค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้น่าจะรุนแรงกว่านะคะ
แล้วก็ลำพังแค่ข้อกำหนดกฎเกณฑ์

ถ้าคนไม่เชื่อมั่นว่ารัฐจะมีเงินสดมากพอ
ก็จะยิ่งเดือดร้อนกันไปอีกนะคะ

เมื่อกี้แหล่งที่มาของเงินที่อยู่ในแถลงนโยบายไม่มี
เราก็เลยต้องไปดูค่ะว่าตอนหาเสียงเคยพูดอะไรไว้นะคะ

จะเก็บภาษีเพิ่มได้ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท

ก็คือเอ่อเราพยายามที่จะตั้งเป้าขาดดุลลดลงนะคะ
ดังนั้นเนี่ยภาษีเก็บขึ้นได้เพิ่มขึ้นได้ สองแสนหกหมื่น ล้าน
แต่ว่างบประมาณเพิ่มจริงแค่แสนกว่าล้านเท่านั้นเอง
ยกเว้นว่ารัฐบาลนี้จะขยายการขาดดุล
ขยายการกู้ชดเชยขาดดุลเพิ่ม
ก็ขอให้ตอบกับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
แสนล้านอันที่สองนะคะที่จากภาษีนิติบุคคลแล้วก็มูลค่าเพิ่ม
จะได้มาหลังจากที่โครงการจบดังนั้นเนี่ย

ณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
อาจจะยังไม่มีเงินสดทั้ง ห้าแสนหกหมื่น ล้านมาแบ็กเงินดิจิทัลได้นะคะ
ถ้ามีถ้าอีกสองเรื่องก็คือ
จากการบริหารงบประมาณเดิมที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะกับการตัดลดงบประมาณที่ซ้ำซ้อน

แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีปัญหายังไงนะคะ
จะใช้เงินจากไหนได้บ้างนะคะ

โลกนี้นะคะว่าจะเป็นงบประมาณแผ่นดินหรือว่าจะใช้เงินนอกงบประมาณนะคะ
ถ้าใช้งบประมาณแผ่นดินมีสองเรื่องที่ต้องพิจารณาค่ะว่า
งบพอไหมกับเงินสดพอไหมนะคะ
ที่ต้องมีสองอันนี้แยกกันนะคะอยากให้มองง่ายๆว่า
งบพอไหมคือการสามารถที่จะยัดมันเข้าไว้เข้าไปใส่ไว้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดได้หรือไม่
นั่นคือการสร้างท่อ ส่วนเงินสดนั้นคือน้ำค่ะว่ามีน้ำพอที่จะใส่เข้าไปในท่อนั้นหรือไม่นะคะ
กู้แบงค์รัฐไหมหรือว่าจะยืมเงินกองทุนหมุนเวียนไหมหรือว่าจะขายกองทุนวายุภักษ์ค่ะ
ทีนี้มาดูทางเลือกที่หนึ่งค่ะถ้าจะใช้งบปีหกเจ็ดที่ฉันคิดว่าใช้แค่งบปีหกเจ็ดไม่พอค่ะ
ไม่พออย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรามีงบประมาณ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาทในแต่ละปี
เราไม่สามารถใช้อย่างตามใจได้ทั้ง สามจุดสามห้า ล้านล้านบาทนะคะ มีอีกหลายค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถที่จะตัดทอนได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายบุคลากรราชการนะคะงบที่จะไปใช้ชำระหนี้ชำระดอกเบี้ยนะคะใช้ชดใช้เงินคงคลังนะคะ
งบผูกพันต่างๆนะคะเงินที่จะต้องเป็นเงินอุดหนุนท้องถิ่นเงินที่จะต้องใช้เป็นสวัสดิการตามกฎหมาย
นี่พูดถึงบัตรทองนะคะหลักประกันสุขภาพแล้วก็เรียนฟรี สิบห้า ปีนะคะยังไม่ได้พูดถึงสวัสดิการประชารัฐนะคะ
ดังนั้นงบที่มันจะเหลือจริงๆที่ท่านมี เสรีภาพที่จะเอาไปหั่นไปตัดอะไรได้เนี่ยมีอยู่แค่ แปดแสนห้าหมื่น ล้าน
มีหนำซ้ำยังโดนกฎหมายกำหนดว่าจะต้องเป็นรายจ่ายลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเนี่ยบวกกับงบผูกพันซึ่งส่วนใหญ่เป็นงบลงทุนแล้วเนี่ย จะต้องการเงินจาก แปดแสนห้าหมื่น ล้านให้เป็นรายจ่ายลงทุนอีกประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
เหลือใช้ได้จริงๆ สี่แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งไม่ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านแน่นอนนะคะ
แต่ถึงจะดันทุรังใช้นะคะสี่แสนนี้ คืองบดำเนินงานงบโครงการต่างๆที่ต้องแบ่งกันใช้อีกยี่สิบกระทรวงค่ะ
ต่อมาค่ะ มาดูเรื่องของเงินสดค่ะ
เงินสดก็อาจจะสามารถบริหารจัดการได้แต่โดยปกติแล้วเงินสดมีไม่พอนะคะ
ฉันกำลังพูดถึงดุลเงินสดของงบประมาณรายจ่ายประจำปีค่ะ
อยู่ที่ประมาณแปดแสนล้านบาทนะคะ
แต่ว่ารายจ่ายกดไปแล้วนะคะหนึ่งล้านสองแสนล้านบาทนะคะ
ซึ่งปกติมันก็ในไตรมาสแรกนะคะหรือว่าสี่เดือนแรกก็จะประมาณนี้ค่ะ
ก็จะติดติดลบดุลเงินสดอยู่นะคะแล้วก็อาจจะกู้ชดเชยขาดดุลบางส่วน
ที่เหลือเนี่ยก็จะไปบริหารสภาพคล่องจากเงินคงคลัง
ถามว่าแล้วทำยังไงให้มันมี ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่เป็นเงินสดพอนะคะ
ดิฉันลองตั้งตุ๊กตาดูนะคะ
ก็คือหนึ่งต้องลดรายจ่ายจาก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านให้เหลือครึ่งหนึ่ง
ซึ่งก็เหลือแค่พอที่จะจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วก็เงินบำนาญรายเดือนนะคะ
ที่เหลือก็คือไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ต้องคุมเงินนอกให้สมดุลนะคะแต่ว่าเงินสดก็ยังจะไม่ค่อยพออยู่ดี
ก็มีอีกสองทางเลือกค่ะว่าจะกู้ชดเชยขาดดุลล่วงหน้า
มาใช้กับโครงการนี้หรือไม่ซึ่งต้นทุนค่าเสียโอกาสก็คือค่าดอกเบี้ยนะคะ
ที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายก่อนหรือจะใช้เงินคงคลัง
แต่ว่าเงินคงคลังเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในระหว่างปีก็จะเหลือไม่มากนะคะ
ต้นปีปลายปีเราอาจจะเห็นที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ล้านบาท
แต่ว่าระหว่างปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนล้านบาทเอง
ดังนั้นทำแบบนี้สุ่มเสี่ยงว่า
นอกจากงบจะไม่พอแล้วเงินสดก็อาจจะไม่พอด้วยนะคะ
มันเลยจำเป็นที่ต้องเป็นทางเลือกที่สองค่ะ
ทางเลือกที่สองก็คือใช้เงินนอกงบประมาณนะคะ

ถ้าไม่แก้กรอบวินัยการเงินการคลังค่ะ

แล้วก็อาจจะทำให้ตลาดหลักทรัพย์ผันผวนนะคะ
ท่านต้องลองปรึกษานักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ดูนะคะ
ว่าเขาจะเอาด้วยกับท่านหรือไม่นะคะ

มีอยู่สองกองเท่านั้นที่มีเงินมากเพียงพอ

เขาให้เลือกระหว่างล้วงกระเป๋าผู้ประกันตนค่ะ
หรือว่าจะล้วงกระเป๋าข้าราชการบำนานนะคะ
ซึ่งทางเลือกนี้ดิฉันขอขอแบนนะคะ
ดิฉันคิดว่าเงินที่มันไม่ใช่เงินของรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มไปด้วยเงินสมทบของผู้ประกันตนแล้วก็ข้าราชการ
แล้วก็ตั้งความหวังว่าจะได้ใช้ในเวลาเกษียณ

เหลือทางเลือกสุดท้ายค่ะกู้แบงค์รัฐค่ะ
ตามกรอบวินัยการเงินการคลังก็อนุญาตให้กู้ได้นะคะ
แต่ว่ากู้ได้ณปัจจุบันเนี่ยไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ถึงคอหอยแล้วค่ะ
ก็คือสิ้นปีหกห้าเนี่ยวงเงินเหลือ หกหมื่นสองพัน นะครับ
ในระหว่างปีหกหกเนี่ยก็ได้มีการจ่ายคืนไปบางส่วนแล้วก็กู้ใหม่ในบางส่วน
น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ
ซึ่งตัวเลขอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้
อย่างไรก็ตามถ้าจะกู้จริง ก็สามารถกระทำได้
โดยการแก้กรอบวินัยการเงินการคลัง
เรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด การกู้ยืมเงินจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ซึ่งคิดว่า ก็คงจะไม่สง่างามเท่าไหร่นะคะ
สำหรับการ ดำเนินนโยบายการเงินการคลัง
คือดิฉันไม่ได้มีปัญหากับการที่จะแก้กรอบนี้
ปัญหาของดิฉันก็คือว่าตั้งแต่การให้สปีชแรกของท่านนายก
รวมไปถึงในแถลงนโยบายฉบับนี้เนี่ย
ก็พร่ำพูดถึงเรื่องของการรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดนะคะ
แต่ว่างานแรกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ
จะเริ่มต้นด้วยการทลายกรอบวินัยการเงินการคลังเลยเหรอคะ
เรื่องต่อมาค่ะ ก็คือเรื่องที่ อยากที่จะเป็นความเสี่ยงที่อยากให้รัฐบาลจะต้องพึงระวัง
เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในนโยบายแถลงนโยบายฉบับนี้นะคะ

หรือไม่นะคะแน่นอนว่าการแจกเงินครั้งใหญ่เนี่ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่นอนแต่ว่าการที่วินิจฉัยโรคไม่ถูกนะคะก็อาจจะรักษาได้ไม่ตรงจุดอันนี้ฉันคิดว่าไม่ใช่การปั๊มหัวใจค่ะมันคือการให้สเตียรอยด์นะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้รักษาอาการป่วยเฉพาะส่วนที่เรื้อรังเนี่ยสุดท้ายก็ไม่อาจที่จะ ทำให้งบประมาณที่ต้องเสียไป
ที่ดิฉันที่กล่าวไปเนี่ยมันคุ้มค่าได้
เรื่องกระจายรายได้ค่ะฉันก็คิดว่า
ดิฉันเห็นด้วยกับคุณยิ่งลักษณ์นะคะในแถลงของเธอที่บอกว่า
เราสามารถที่จะทำให้เค้กเนี่ยโตไปด้วยแล้วก็แบ่งไปแบ่ง
แบ่งกันไปด้วยได้ไม่ต้องรอให้เค้กโตก่อนนะคะ
แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถที่จะโตอย่างยั่งยืนด้วยได้
ถ้าโตเฉพาะส่วนโดยเฉพาะส่วนบนนะคะ
อย่างเป็นรูปธรรมเราเราเลี่ยงไม่ได้
ที่จะต้องพูดถึงการปฏิรูปการจัดงบประมาณ

เรื่องเศรษฐกิจผูกขาดค่ะสรุปแล้วนี่มันคือธรรมชาติที่ประชาชนต้องทนหรือว่าพระผู้ท่านเห็นคนไม่เท่ากันนะคะ
การที่มีกลุ่มทุนที่สามารถที่จะมีอำนาจเหนือตลาดแล้วก็ผูกขาดเศรษฐกิจได้เนี่ยมันเป็นการกดทับศักยภาพของผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยแล้วก็ประชาชนที่จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายนะคะ
แล้วก็วิธีคิดนโยบายที่ผ่านมาเราเห็นว่าจะมีแต่การโยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแต่ว่าหลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาที่ต้นต่อโดยเฉพาะเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟให้กับประชาชนนะคะ
สุดท้ายค่ะโลกเปลี่ยนไทยเปลี่ยนนะคะบริบทเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะระดับหนี้ครัวเรือนไม่เหมือนตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะคะหนี้สาธารณะก็สูงขึ้นมากแล้วนะคะแล้วเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เงินเฟ้อสูงทั่วโลกไม่ใช่ยุคดอกเบี้ยต่ำอีกต่อไปนะคะส่งออกที่ไม่รุ่งแล้วก็ตลาดที่กระจุกตัวสูงขึ้นอย่างทุกวันนี้เราจะมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหายังไงถ้ามีโอกาสช่วยตอบคำถามค่ะ เรื่อง Digital Wallet เงินหมื่นบาทแน่นอนว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้
แบบนี้ไม่ได้นะคะน่าจะถึงเวลาค่ะที่ท่านจะต้องตั้งใจฟังเสียงที่ไม่ได้อยากได้ยิน ที่ท่านบอกว่าประเสริฐที่สุดนะคะตลอดสองวันนี้ ข้อดีของการแถลงนโยบายที่มันกว้างๆแบบนี้ก็คือท่านยังมีโอกาสทำอะไรได้มากกว่านั้นโดยที่ไม่ถือว่าเป็นการผิดสัญญาค่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะพลาดในครั้งนี้นะคะท่านยังมีโอกาส
อีกครั้งในการแถลงงบประมาณนะคะที่กำลังจะมาถึง เพราะเพราะว่าถ้าแถลงนโยบายเป็นคำสัญญา สี่ ปีคำแถลงงบประมาณจะเป็นคำสัญญาฉบับหนึ่งปีว่ารัฐบาลจะส่งมอบนโยบายใดบ้างในหนึ่งปีที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ดิฉันเฝ้ารอในโอกาสหน้าแล้วนะคะฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีให้ช่วยตอบคำถามด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ